เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของลูกชายนะคะ
อุบลราชธานีลูกชายค่ะ
จิกหัวรัวหมัดตบแม่ต่อยแม่เท่านั้นยังไม่พอ
ใช้เท้าเหยียบหัวแม่
คำจำกัดความเรียกว่าอะไรดีคะ?

ผมไม่เคยฆ่าใครครับเขาฆ่ากันเองครับ

นายพลท่านไหนไม่ช่วยผมเลยเหรอครับเนี่ย หาเสือให้มันซะพ่อ

เอาผมไปไหนผมไปได้ไงผมไม่ได้ผิดอะไร

เดี๋ยวจะพาไปหาเสแดง

ทำร้ายแม่ตัวเองสะบักสบอมขนาดนี้

ไม่ใช่ทั้งสองค่ะไม่ใช่ยาแล้วก็ไม่ใช่เหล้าเพราะ

ข่าวนี้น่าสนใจการุณาฟังต่อให้จบนะคะ

พเมืองอุบลราชธานีนะคะผู้ชายคลั่งคนนี้ชื่อว่าในเต้ย
เป็นเจ้าเพศพอดีเลยอายุยี่สิบห้าปีค่ะสุดท้ายถูกจับกุมได้
บริเวณบ้านพักกลางทุ่งนาบ้านหนองไหลตำบลหนองขอน
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะอาการคลุ้มคลั่งขนาดไหนอะ
ทำร้ายแม่หัวแตกแขนหักค่ะแล้วทำลายข้าวของในบ้านอีก
นี่ตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวเอามือไพ่หลังใส่กุญแจมือแบบนี้นะ
ผมไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้ทำผิดอะไรผมไม่ได้ฆ่าใครตาย
เต้ยเต้ยสตินะนะคะเต้ยเนี่ยอยู่ในอาการกระวนกระวายนะคะ
พูดจาไม่รู้เรื่องบอกว่าไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ทำร้ายใคร
แล้วบังคับให้ตำรวจถอดกุญแจมือนะคะ
บอกว่ารู้จักกับนายพลอีกด้วยนายพลไหนคนชื่อพลหรือว่า
ยศทางตำแหน่งทางทหารยศทางทหารตำรวจนะคะ
ไม่ใช่นะคะไม่รู้จักนายพลไหนก็ไม่รู้ส่วนผู้เป็นแม่ค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่ล่ะคะแปดสิบเอ็ดปีแปดสิบเอ็ดปี
คุณแม่ท่านนี้ค่ะถูกนายเต้ยทำร้ายนะคะ
นี่ค่ะ เลือดอาบพี่ต้นแล้วต้องเอาตัวเนี่ยมาที่โรงพักก่อน เลือดอาบเลยนะ
มาปฐมพยาบาลตรงนี้เพราะกลัวว่าตอนนั้นเนี่ยนายเต้ยเดี๋ยวจะพุ่ง
เข้าไปทำร้ายแม่อีกนี่ค่ะเลือดตกเนี่ย
แบบนี้ค่ะโอ้ศีรษะแตกเลยนะคะคุณแม่เล่าให้ฟัง
โอ้โหน่าสงสารแม่มากแม่บอกว่า ลูกชาย ทำร้ายตัวเอง
ทานโทษนะคะ เป็นเรื่องรูทีนไปเลยอะ ทำไมนะ
เป็นประจำทุกวัน ตีแม่ประจำทุกวัน ตีแม่ทุบแม่
ใช้ฝ่ามือตบหัวฝ่ามือที่แม่ให้มาเนี่ยนะคะ
ตบหัวแม่ ตีแม่แขนหักใช้เท้าที่แม่ให้มาเตะแม่
แล้วใช้เท้าที่แม่ให้มาเหยียบหัวแม่จนสลบ

ชีวิตที่เหลือน่าจะน่าจะ
แต่ว่าครั้งนี้ต้องยอมรับนะว่าเคราะห์ดีอย่างหนึ่ง
ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือได้ทันแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าช่วยเหลือไม่ทัน
แม่อาจจะตายนะคะแม่อาจจะตายค่ะ
ส่วนสาเหตุแม่บอกขนาดว่าแม่เป็นแม่นะแม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
สาเหตุอะไรที่ลูกชายได้คลุ้มคลั่งแบบนี้เหล้าก็ไม่ได้ดื่ม
ยาเสพติดก็ไม่มีตำรวจก็เลยเอาล่ะ
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะอย่าอ้างว่าคุณเป็นลูก
แล้วคุณจะทำอะไรกับแม่ก็ได้ไม่ใช่นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวฟังค่ะ เขาทำอะไรยายบ้าง เขาทั้งเตะ ทั้งตบ แล้วเอาตีนขึ้นมาเหยียบตรงหัวนี่เหยียบทั้งสองขา
เลย อืม แกเมาไหม ไม่เมา ไป ไปอยู่นั่น สามเดือน ก็ไม่มียาบ้า แต่เคยทำคนอื่นเขาครั้งหนึ่ง แล้วเขา ตีบ่อยไหม อืมทีนี้เนี่ย
ก็ต้องไปดูอาการทางสมองไหมคะ
ไม่ดื่มยาเสพติดไม่มี
เพราะว่าล่าสุดตำรวจก็ตรวจปัสสาวะแล้ว
ไม่พบสารเสพติดจริงด้วยนะคะ
ก็ต้องไปดูเรื่องของสมงสมองสภาพจิตใจว่า
ใช่ผู้ป่วยจิตเวทหรือเปล่านะคะ
ทำแม่ได้ขนาดนี้นี่คือไม่ธรรมดานะ
ก็ต้องตรวจเรื่องของอาการทางจิตแล้วล่ะ
ใช่จะอ้างว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบก็ไม่ได้นะคะ